ฉลองวันชาติฝรั่งเศสเมื่อวานนี้
ยังไม่ทันที่เสียงแห่งการเฉลิมฉลองจะสิ้นสุดนะครับ
ก็ได้เกิดเหตุสลดเมื่อมีคนร้าย
ใช้รถบรรทุกบุกไปพุ่งชนผู้คนในเมืองนีส
ล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย แปดสิบสี่ คน
บาดเจ็บสาหัส ห้าสิบ คน
ซึ่งแม้ผู้นำฝรั่งเศสจะยอมรับนะครับว่า
อาจปฏิเสธได้ว่าเหตุนี้เป็นการก่อการร้าย
แต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีกลุ่มก่อการร้ายใดอ้างว่าอยู่เบื้องหลัง
นี่เป็นการโจมตีฝรั่งเศสครั้งที่ สาม ในรอบเพียง สิบแปด เดือนนะครับ
และครั้งนี้ถือว่ามีความสูญเสียมากที่สุด
กนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นการตอกย้ำ
สิ่งที่หลายคนกังวลเกี่ยวกับการก่อเหตุลำพัง
ที่ผู้ก่อเหตุไม่จำเป็นต้องได้รับการฝึกอาวุธ
หรือเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายโดยตรง
และสามารถก่อเหตุได้ทุกที่ทุกเวลา
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณจอมพลดาวสุโขครับ
นี่เป็นนาทีที่ตำรวจเข้าวิสามันคนร้าย
ที่ขับรถบรรทุกพุ่งชนผู้คนในเมืองนิส
ในค่ำคืนหลังการเฉลิมฉลองวันชาติของฝรั่งเศส
ภาพของผู้คนที่วิ่งแตกตื่นหนีตาย
เสียงกรีดร้องที่ดังไปทั่ว
ยังอยู่ในความทรงจำของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
ชายคนนี้บอกว่ารถบรรทุกพุ่งชนทุกคน
และไม่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยใด
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาถึง ยี่สิบห้า นาทีหลังเกิดเหตุ
คนร้ายยังใช้ปืนกราดยิงผู้คนด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น
เมื่อคนร้ายขับรถบรรทุกฝ่าเข้าไปชนฝูงชน
เป็นระยะทางถึง สอง กิโลเมตร
รายงานยังระบุด้วยว่าผู้ก่อเหตุใช้ปืนกราดยิงผู้คนขณะขับรถอยู่ด้วย
ขณะที่จากการตรวจสอบภายในรถบรรทุก
พบอาวุธระเบิดมือรวมถึงปืนไรเฟิลปลอม
รายงานระบุว่าผู้ก่อเหตุเป็นชายวัย สามสิบเอ็ด ปี
เกิดที่ตูนีเซีย โดยเขาถือสัญชาติและอาศัยอยู่ในฝรั่งเศส
ซึ่งสื่อท้องถิ่นของฝรั่งเศสรายงานว่า
โดยอ้างอิงจากเอกสารที่พบภายในรถบรรทุก
เจ้าหน้าที่ยังพบโทรศัพท์มือถือบัตรเครดิต
รวมไปถึงเอกสารเช่ารถบรรทุกคันนี้มาด้วย
โดยปัจจุบันเขามีลูกสามคน

เขาเดินทางไปยังตูนีเซียบ่อยครั้ง
ครั้งล่าสุดคือเมื่อ แปด เดือนที่แล้ว
ก่อนจะเดินทางกลับฝรั่งเศส
ซึ่งแม้ว่าเขาจะเคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด

โดยถูกกล่าวหาว่าจะก่อเหตุรุนแรง
แต่ทางการฝรั่งเศสก็ไม่เคยจัดให้ชายผู้นี้อยู่ในบัญชีเกี่ยวข้องกับการก่อการร้าย
เช่นเดียวกับข้อมูลของทางการตุนีเซียก็ไม่เคยพบประวัติชายคนนี้
เกี่ยวข้องกับขบวนการก่อการร้ายในตูนีเซียเช่นกัน
หลังเกิดเหตุมีรายงานว่าตำรวจฝรั่งเศสเข้าค้นบ้านของนายโมฮัมเหม็ด
ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากสถานีรถไฟของเมืองนิส
เพื่อนบ้านของเขาก็เปิดเผยว่านายโมฮาเมดเป็นคนเงียบ
และเขาก็ไม่เคยโต้ตอบใดๆเมื่อเพื่อนบ้านทักทายไป
โศกนาฏกรรมครั้งล่าสุดในเมืองนิสถือเป็นเหตุโจมตีครั้งที่สามในรอบ สิบแปด เดือน
หลังเหตุกราดยิงสำนักงานนิตยสารชาลีเอ็บโดเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้ว
และเหตุวินาศกรรมกรุงปารีสเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ซึ่งนายฟรองซัวออลลองประธานาธิบดีฝรั่งเศสแถลงผ่านโทรทัศน์ว่า
ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าเหตุนี้ไม่ใช่การก่อการร้าย
โดยเขายังตัดสินใจที่จะขยายเวลาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
จากที่จะสิ้นสุดลงในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมไปอีก สาม เดือน
รวมทั้งประกาศไว้อาลัยเป็นเวลาสามวัน
พร้อมย้ำว่าฝรั่งเศสจะยังคงเดินหน้าปฏิบัติการปราบกลุ่มก่อการร้ายในอิรักและซีเรียต่อไป
การพบผู้ก่อเหตุซึ่งขับรถบรรทุกมาเพียงลำพัง โดยมีความเชื่อมโยงเล็กๆ ไปยังกลุ่มติดอาวุธไอซิสเพียงอย่างเดียวในตอนนี้
คือลักษณะการก่อเหตุที่สอดคล้องกับคลิปเสียงของนายโมฮัมเหม็ดอัลอาดานีโฆษกของกลุ่มไอซิสที่ถูกเผยแพร่เมื่อปี สองพัน
ที่บอกว่าหากไม่สามารถระเบิดรถยนต์หรือกราดยิงได้ก็แค่ขับรถชนผู้คน โดยยังไม่พบความเชื่อมโยงถึงการวางแผนเป็นขบวนการ ยิ่งทำให้หลายฝ่ายกังวลว่านี่อาจเป็นเพียงการก่อเหตุเพียงลำพังซึ่งกลุ่มก่อการร้ายไม่จำเป็นต้องวางแผนเป็นขบวนการและผู้ก่อเหตุไม่จำเป็นต้องได้รับการฝึกอาวุธเพียงแค่ได้รับแนวคิดและใช้อาวุธที่หาได้ไม่ยาก ในช่วงไม่
ถึงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานับตั้งแต่การก่อเหตุที่ตุรกี อิรัก ซาอุดิอาระเบีย บังกลาเทศ มาจนถึงเหตุในอินโดนีเซียและมาเลเซีย ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของไทย ต่างก็มีลักษณะการก่อเหตุคล้ายคลึงกับแบบนี้แทบทั้งสิ้น หรือแม้กระทั่งการก่อการร้ายในเบลเยียมหรือฝรั่งเศสทั้งสองครั้งก่อนหน้า ที่แม้จะมีผู้ร่วมก่อเหตุหลายคน และมีการกล่าวอ้างจากกลุ่มติดอาวุธไอซิสว่าอยู่เบื้องหลัง แต่จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่
แทบจะไม่สามารถหาความเชื่อมโยงโดยตรงไปถึงแกนนำกลุ่มติดอาวุธไอซิสได้
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน